พูดเรื่องอีสานดิฉันพาเพลงอีสานมาแนะนำกันบ้างดีกว่านะ
เพลงลูกทุ่งแนวอีสานมันอยู่ติดหูคุณผู้ชมตลอดเวลาเลย
แล้วเป็นเพลงสนุกสนานเลยนะขาดไม่ได้เลยยิ่งช่วงนี้
ใกล้จะสงกรานดิฉันบอกเลยเพลงนี้มาวินจริงนะ
ผลงานเพลงฮิตห่อหมกฮวกของสองหนุ่มลำเพลินวงศกรแล้วก็ตะตระกูลต่อค่ะ
มาแรงจนคว้ารางวัลแทบทุกสำนักเชื่อว่าลูกเด็กเล็กแดงร้องกันได้หมดนะฮะ
ล่าสุดเราไปเจอเขาก็ร่วมแสดงความยินดีกับเขาแหละ
งานจุ๊กมิวสิกอวอร์ดนะคะก็เลยขอคว้าตัวมาอัปเดต
ถึงโปรเจกต์หนังเรื่องแรกของทั้งคู่สักหน่อยนะคะว่าใกล้จะได้ดูกันแล้วหรือยังค่ะ หนังตอนนี้เฮ็ดเสร็จแล้วครับผมแต่ว่าประมาณอีกประมาณสามเดือนสองสามเดือนนี่แหละจะได้ปล่อยเนาะประมาณพฤษภามิถุนายนนะครับ
ผมตอนนี้หนังก็กำลังอยู่ขั้นตอนการยังตัดตอนท่านไหนแล้วนะครับผมจะเหลือการ เซตฉากเซตอย่างอีก ก็ เป็นตาหัวอยู่บ่ค่ะ ผมบอกเลยว่าผู้หนึ่งต้องมึงประมาณหารอบขึ้นไป ฝากติดตามน้ำนะครับผม มันก็ต้องเป็นพระเอกครับเพราะว่ามันมันบ่มีผู้ใดเป็นให้นะครับหนังเรื่องนี้ ก็เป็นพระเอก

จำใจต้องเป็นพระเอกกันเองสองคน
หาคนรอมาได้แล้วล่ะ หาคนรอไม่ได้แล้ว ต้องเป็นเราแล้วแหละ
เดี๋ยวต่อไปเชิญพี่เป็นนางเอกด้วย
นางเอกอีหยังนะเจ้า

ชอบความมั่นใจในการให้สัมภาษณ์มากเลยนะคะ
เขาบอกว่าเขาหล่อขนาดนี้จะให้ใครเป็นพระเอกได้อีกล่ะ
ปฏิเสธไม่ลงจริงนะฮะถ้าเกิดว่าใครไปดูเขาบอกว่าห้ารอบเป็นอย่างต่ำ นะคะ